วันนี้ก็ยังคงต้องจับตามองบรรยากาศของวัดพระธรรมกาย

มีความเคลื่อนไหวต่างมากมายด้วยนะครับ
โดยเฉพาะมีพระราชองค์การ
ในการถอดถอนสมณศักดิ์ของพระธรรมชโยเนี่ยนะครับ
วันนี้การชุมนุมการรวมตัว
ก็ยังคงจับตามองไปที่ตลาดกลางคลองหลวง

ซึ่งทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่นั่นนะครับ
ติดตามบรรยากาศเช้านี้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับ

วันนี้ที่วัดพระธรรมกายมีอย่างน้อยสามเรื่อง
ที่ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยเฉพาะกรณีที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องของการถอดถอนสมณศักดิ์
ของพระธรรมชโยเมื่อคืนนี้ครับ
ศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์ที่ร่วมชุมนุม

ยังอยู่ในอิริยาบถของการพักผ่อนนะครับ
โดยบริเวณนี้เจ้าหน้าที่ยังเข้มงวด
ในการคัดกรองบุคคลเข้าและออกจากพื้นที่
โดยประชาชนทั่วไปจะต้องแสดงตัวด้วยบัตรประชาชน

ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบทุกคงทุกรูปนะครับ
ซึ่งวันนี้ยังมีประเด็นที่ต้องจับตาดูการเคลื่อนไหว
ของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณตลาดกลางคลองหลวง

หลังจากที่เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ได้ออกประกาศขอนิมนต์ให้พระสงฆ์

ซึ่งเมื่อสองวันก่อนเจ้าคณะตำบลคลองสี่
พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ได้เดินทางมาขอเจรจาแต่ไม่เป็นผลสำเร็จครับ
ซึ่งได้รับการยืนยันเพียงว่าจะขออยู่ภายในตลาดกลางคลองหลวง
และต่อสู้ด้วยวิธีการสันติอหิงสาไม่ก่อความรุนแรง
ซึ่งก็ต้องติดตามดูว่าเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
จะพิจารณาเกี่ยวกับกรณีนี้และมีคำสั่งอื่นๆออกมาอีกหรือไม่ครับ
ขณะที่วันนี้ถือเป็นวันที่สี่ที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ไม่ออกมาปรากฏตัวแถลงข่าวประจำวันครับ
ท่ามกลางกระแสข่าวจากกลุ่มศิษยานุศิษย์ที่เกรงว่า
หากพระสนิทวงศ์ออกมาปรากฏตัว
ก็เสี่ยงที่จะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมดำเนินคดีฐานยุยงปลุกปั่น
และบิดเบือนข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียครับ
และตลอดทั้งวันนี้ยังคงต้องติดตามดูปฏิกิริยา
ของกลุ่มศิษยานุศิษย์ที่สนับสนุนวัดพระธรรมกาย
ภายหลังที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องถอดถอนสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย

พระธรรมชโยเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีกระทำความผิด

และยังถูกกล่าวหาในคดีอาญาฐานอื่นอีกหลายฐานความผิด
แต่พระธรรมชโยยังไม่ยอมมามอบตัวตามหมายเรียก
จึงไม่สมควรดำรงอยู่ในสมณศักดิ์ต่อไป
บัดนี้ได้มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ถอดถอนพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย
ออกจากสมณศักดิ์ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ซึ่งยังคงต้องติดตามสถานการณ์บริเวณวัดพระธรรมกายกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าทันทีที่มีความเคลื่อนไหวนั้น
ทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานีทันทีครับ

รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ